คุณผู้ชมฮะมาดูเหตุการณ์นี้กันหน่อยที่นครศรีธรรมราชนะครับ
รถคันนี้คงหาที่จอดแหละครับ
เลยไปจอดตรงสนามหน้าบ้านของอดีตผู้อำนวยการท่านหนึ่งนะครับ
ปรากฏลักษณะการจอดเป็นแบบนี้ครับ
ของเขาโอ้โหอันนี้อันนี้เขาไม่เรียกเข้ามาจอดไหมคะ
ทะลุกำแพงบ้านและเข้ามาจอดอยู่ตรงสนามหน้าบ้านของอดีตผู้อำนวยการโรงเรียนนะฮะเนี่ย
ของคุณลุงลาบไกรลาศอายุเจ็ดสิบแปดปีนะครับ
เป็นอดีตผู้มนวยการโรงเรียนบ้านบางตะเผ่าฮะ
กำแพงบ้านของอดีตภูมิในการเนี่ย

แล้วก็กระถางต้นไม้ที่ปลูกไว้ข้างกำแพงก็เสียหายหมดครับ

เป็นรถกระบะสีน้ำเงินทะเบียนบ่อใบไม้ยอยักษ์สี่สามห้าเจ็ดกระบี่
ของนายเจริญภูลพนังอายุ สี่สิบแปด ปี

แล้วก็อุปกรณ์ในการเอาไปใช้งานช่างเนี่ย
กระเด็นกระจัดกระจายทั่วสวนเลยนะครับ
คนขับรถกระบะบอกว่าผมขับกลับมาจากไซส์งานรับเหมาก่อสร้างครับ
ระหว่างทางผมก็แวะจอดนั่งคุยกับพี่สาวและกินข้าวด้วยกันก่อน
ก่อนจะกลับบ้านนะฮะพอขับมาถึงถนนสายทุ่งใหญ่เขาพนมตรงนี้

เขารู้สึกคุณเอ๊ะทำไมมันแบบเพลียง่วง
สงสัยทำงานมาทั้งวันแล้วเมื่อกี้ไปกินข้าวมามันคงอิ่มนะคุณ
หนังท้องตึงหนังตาก็ค่อยหย่อน

กระบะก็เลยเสียหลักกลางถนนพุ่งชนกำแพงบ้าน
ของใครเขาก็ไม่รู้แล้วก็ทะลุมาแบบนี้นะครับ

นั่นแบบว่า

เป็นช่างก่อสร้างรับเหมา

พระอะไรไม่ได้แขวนถืออะไรนะ
โอ้โหนี่ยังยิ้มได้นะแล้วก็ไม่เจ็บไม่ปวดอะไรเลยนะฮะ

ส่วนทางด้านเจ้าของบ้านนะฮะคุณลุงลาบบอกโอ้โห

ได้ยินเสียงคล้ายอะไรระเบิดก็ไม่รู้
เปิดประตูบ้านออกมาดูอ้าวสวนบ้านผมสวนบ้านลุงนี่แหละ
ระเบิดฮะกำแพงพังไปหมดกระถงกระถางต้นไม้เนี่ยพังไปหมดเลยนะครับ
เรื่องต้นความเสียหายของบ้านคุณลุงห้าหมื่นบาท
ตอนนี้กระบะถูกยกไปเก็บที่โรงพักแล้ว
หากคนขับกระบะชดใช้ค่าเสียหายเรียบร้อย
ก็มาเอากระบะออกไปได้เลย
นี่ทางเขาก็แจ้งความกันไว้แล้วล่ะนะครับ